ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ
พื้นที่ทั่วประเทศก็มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติขึ้นนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยานะครับ
จัดสวนสนามจุดเทียนชัยถวายพระพรกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา
ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้จัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณของนักเรียน
พร้อมถวายราชราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล
เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ไปกันที่จังหวัดยะลาครับ ทั้งภาครัฐประชาชนองค์กรชมรม
ออกมาร่วมปั่นจักรยานกลางคืนกันเพื่อจะเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งทางเทศบาลนครยะลา ร่วมกับส่วนราชการและภาคเอกชนจัดขึ้นครับ
หลังจากจัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรณศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา
โดยมีการติดตั้งไฟประดับตามเส้นทางผ่านการปั่นจักรยาน
ก็ทำให้พื้นที่ตลอดแนวมีความสวยงามและสมพระเกียรติอย่างมากเลยครับ
และที่โรงเรียนบ้านตะบิงติงงีอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันนะครับ
ชมรมเครือข่ายจักรยานในพื้นที่
ข้าราชการทหารตำรวจ เด็กนักเรียนและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คัน
มาร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
บอกรักพ่อให้ก้องโลกนี่มีการตั้งชื่อด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับศูนย์กีฬาทางน้ำคลองทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มีการจัดกิจกรรมชื่อแล่นเรือใบตามรอยพ่อ
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
โดยมีเยาวชนอายุระหว่าง แปดถึงสิบสี่ ปี
จากชมรมเรือใบหลายแห่งแล้วครับเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
ขณะที่ตลาดกลางการเกษตรเล็กเจริญ ตำบลเพชรชมเพชรชมพู
อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มีการจัดโครงการบวชฟรีกับกำนันตู้
บวชทดแทนคุณพ่อของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็มีผู้เข้าอุปสมบทจำนวน ยี่สิบสอง รูป
และมีเยาวชนเข้าร่วมบรรพชาสามเณรเนี่ยสามรูปด้วยกันนะครับ
ด้านพนักงานโรงแรมในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย
จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มจิตอาสา
ท้าทำความดีก็ได้ช่วยกันทาสีกำแพงวัดแจ้ง
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอเกาะสมุยนะฮะ
เพื่อต้องการให้วัดเนี่ยเกิดความสวยงาม
และก็ยังเป็นการทำความดีเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยเลยครับ
ที่จังหวัดระยองครับ นายธีรวัตรสุขสุด
ซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
เป็นประธานโครงการปล่อยเต่าเฉลิมพระเกียรติ
ที่บริเวณเกาะมันในตำบลกร่ำ
อำเภอแกลง โดยปล่อยเต่าตะนุนะฮะจำนวน แปดสิบแปด ตัว
ปลากระพงกุ้งทะเล แปดแสนแปดหมื่น ตัว
แล้วก็มีการทำความสะอาดโดยเก็บขยะรอบเกาะ
และมีนิทรศการทรัพยากรทางทะเลอีกด้วยนะครับ
นี่กิจกรรมนี้นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
นายธีรวัตรสุดสุขนั่นเองนะครับ
ที่บริเวณหนองแสงบ้านดอนกลอยศรีวิไลอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ก็มีการ จัดงานนะครับ องคมนตรีคุณอำพลเสนานรงค์
เป็นประธานในการปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน หนึ่ง ล้านตัว
กุ้งกล้ามกรามอีก สิบ ล้านตัว
เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว